คุณผู้ชมคะสตรองจริงอะไรจริงต้องยกให้กับแม่แพทณปภาคนนี้ เลยนะถูกต้อง
นี่เพิ่งจะป่วยมาสองวันล่าสุดฟิตจริงฟิตจังลุกขึ้นมาทำงานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็พร้อมออกมาเผยกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าตอนนี้เนี่ย
แบ่งให้คุณพ่อเบนเรสซิ่งดูแลลูกชายได้อาทิตย์ละหนึ่งวัน
ตามรอยแม่แอฟที่ให้ปีใหม่อยู่กับคุณพ่อสงกรานได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ทย์ก็อวยพรนะคะให้พี่สาวคนนี้มีความสุข

ไปถึงข่าวลือล่าสุดระหว่างอดีตสามีกับคุณแมทพิรณี

ปีนี้นะคะพี่แอฟก็
เขาเรียกว่าน่าจะผ่านอะไรมาในชีวิตเยอะแยะแล้วล่ะ
หนึ่งคนที่แพทย์ถือเป็นไอดอลเลยนะ
ทุกวันนี้เนี่ยน้องก็มีอะไรก็ปรึกษาพี่แอฟนี่แหละ

คนก็ให้กำลังใจพี่แอฟเยอะมาก

คำอวยพรที่น่ารักที่สุดน่าจะเป็นของน้องปีใหม่

ชื่นใจมากชื่นใจแทนพี่แอฟมากค่ะ

เห็นน้องปีใหม่หอมแก้มคุณแม่แอฟด้วย

เพราะว่าเขาเลี้ยงแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
แล้วพอมาถึงวันเกิดของคุณแม่แอฟก็มีการ

รยากาศในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนี้อบอุ่นมาก